เมื่อเช้าลดน้ำหนักเป็นไงบ้าง

ไฟล์นี้นี่พิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดนี่ถือว่าสบายไม่ต่อยกลางวัน

ก็แพ้แล้วก็มาชนะครับ
ไฟล์นี้มั่นอกมั่นใจขนาดไหนฝากอะไรถึงแฟนบัตรมวยหน่อย

ขอโหดหน่อยดิฝั่งคู่ชกด้วยเอา

แล้วเจอกันนะครับเดี๋ยวส่วนมุมน้ำเงินนี่จะมีความมั่นอกมั่นใจขนาดไหน
แล้วก็เนื้อตัวเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับเอาละครับ
มาที่ฝั่งนักมวยมุมน้ำเงินนะครับแสงอาทิตย์เกียรติกำทรครับเมื่อเช้า
อากาศตอนเช้านี่ค่อนข้างที่จะหนาวตอนนี้นะ

มาพอดีหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ
แล้ววันนี้ต่อน้ำหนักให้เขาสองปอนด์เป็นปัญหาไหมเนี่ย

เดินหน้าแทงเดียวยกหนึ่งยกสองให้ดูใจไปก่อนนะ
นี่ดักเสียบดักแทงเนี่ยมีอาวุธนำไหมล่ะ

สดนะครับเดี๋ยวดูว่าแสงอาทิตย์จะล้างตา
สำเร็จหรือว่าจะเป็นหนังม้วนเดิมเอามาฉายใหม่ครับเอาละครับมา

เปิดหัวนี่พิกัดใหญ่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ครับ
มุมแดงมาลดไปหนึ่งน้ำเงินมาลดไปสองปอนด์นะครับ
ก็เป็นดาวเด่นโรงเรียนกีฬาโคราชเจอกับเพชรมรกฏกออดีศร
ขณะที่คู่ที่สองที่วิชัยเอกต่อชูชีพเจอกับแสงอาทิตย์เกียรติกำทร
ก็ฟังบทสัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ
คู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดต่อร้อยห้าปอนด์
ก็ทางด้านของน้ำเงินเนี่ยเคยแพ้มาพลิกห้าสิบหนึ่งที่ราชดำเนินนะครับ

ขณะที่น้ำเงินมาพอดีพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับ

พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ
คู่เอกครับแสงดาวสกิติชัยเจอกับสอนารายสสมหมาย

พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เมื่อเช้ามาสบายทั้งคู่

มวยคู่นี้มุมแดงเคยชนะมาที่ราชดำเนิน
วันนี้เดี๋ยวดูครับว่าสอนารายจะล้างตาได้สำเร็จ

ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันศึก